ส่วนการติดเชื้อโควิดสิบเก้าในครอบครัว

ผู้ชายคนหนึ่งท่านเสียชีวิตจากการติดโควิดสิบเก้า
แล้วคนในครอบครัวก็กำลังรักษาตัวกันอยู่ทั้งนั้นเลย

ญาติไม่รู้จะทำยังไงไม่มีใครจัดการเรื่องศพ
ส่งข้อความไปหาโคศกกรุงเทพมหานคร

เพราะไม่มีใครจะประสานได้

นคร กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยกันแบกโลงศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ขึ้นเมนทำพิธีชาปนกิจครับหลังจากญาติของผู้ตายเนี่ยนะร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากติดโควิด สิบเก้า ทั้งครอบครัว
หมายความว่าหมวดเอิร์ทนี่ไปแบกเองเลยเหรอ?
อ่า ไปเอง เลยได้รับประสานเองด้วยนะฮะลง ไปเอง เลยอะ ค่ะ
ภาพเหล่านี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คของหมวดเอิร์ธครับแล้วก็ข้อความบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า
ที่เสียชีวิตหลังจากรักษาตัวต่อสู้กับโควิด สิบเก้า
และเกิดภาวะแทรกซ้อนมาร่วมเดือน
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าท่านนี้นะครับ
แล้วก็ทุกคนในบ้านติดโควิดสิบเก้ากันทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม
ทั้งเมียลูกสาวแล้วก็ญาติของคุณลุงที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ติดต่อขอความช่วยเหลือมายังเพจบอกว่า

อยากจะให้เผาศพตามวิธีที่ถูกต้อง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวติดต่อเองวัดเขาจะ
เราเราได้ยินข่าวไงหลายวัดไม่เอานะ
ไม่รับเผาศพ เออศพโควิดสิบเก้าอะนะฮะ
ก็เลยคือหมวดเอิร์ทก็เคยเลยช่วยประสานให้นะครับ
หาวัดที่สามารถจะเผาศพผู้ป่วยติดเชื้อได้ตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
โดยการเผาศพจะไม่ทำให้เกิดการแพร่เชื้อ
แล้วก็ญาติเนี่ยสามารถไปเก็บเท่ากระดูกได้ตามปกติด้วย

ครับ ก็คือ เฟซบุ๊ก ชื่อเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองนะฮะก็หมด
เขาบอกพร้อมจะเป็นสื่อกลางประสานวัดกับให้ความช่วยเหลือต่อไป
นะฮะครอบครัวที่เป็นแบบนี้ต้องบอกว่าน่าเห็นใจจริง ใช่ครับ
จำกรณีของนครได้ไหม ยังยังเสียใจอยู่เลยนะ อ่
ใช่ครับ อืม ขอให้คนสุขภาพแข็งแรงครับ

เชื่อว่าในยามนี้คนไทยช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยกันนะคะ